ผัดเผ็ดผัดพริกไทยดำผัดพริกแกงเมนูหันมาครบเลย หันหมู
เสนอในข่าวเช้าแน่นอนเอาไปดูหน่อยเมนูที่ผมว่านี่เป็นยังไง
คุณผู้ชมมันเด็ดนะเขาว่าอย่างนั้นเมนูเด็ดอะผัดเผ็ดจราเข้
ผัดพริกแกงจราเข้ผัดชาจราเข้ซี่โครงอ่อนจราเข้ทอดกระเทียมพริกไทย
จราเข้แดดเดียวก็มี จราเข้หันก็มีเอาเลยให้กินเต็มที่ไปเลย
อยู่ที่ครัวน้องปลายในฟาร์มจราเข้ทศชาติฟาร์มตำบลวังน้ำเย็นอำเภอแสวงหา
จังหวัดอ่างทองครับราคาเริ่มต้นไม่แพงน้องมิ้น เท่าไหร่คะ?
สี่สิบห้าบาท บอกบอกใครอยากทานนะฮะทางด้านของนางชวีวันมีศรี
เจ้าของฟาร์มบอกว่าเนี่ยนะเลี้ยงจราเข้มาเลี้ยงขายมานานแล้ว อุ้ย
เริ่มแรกเนี่ยเลี้ยงอยู่หนึ่งร้อยตัว เออ เป็นตัวจิ๋วจิ๋วเหรอ
ปัจจุบันเนี่ยสามพันตัวนะฮะพอเจอเศรษฐกิจไม่ดี
ราคาจราเข้มันตกต่ำก็เลยนำหนังจราเข้มาแปรรูปเป็นกระเป๋า
หนังเป็นเข็มขัดเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่านะครับให้อยู่รอดต่อไป
ที่สำคัญเนี่ยเนื้อของจราเข้ก็นำมาเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารได้
สารพัดเมนูนะฮะมีนายพิเชษมีศรีสามีนี่แหละเป็นพ่อครัวทำเองเลย
โดยอาหารตามสั่งจากเนื้อจราเข้ราคาเริ่มต้นอย่างที่บอกไป สี่สิบห้า บาท
ถ้ามีไข่ดาวเพิ่มเติมไปนะก็ห้าบาทหรือซี่โครงจราเข้ขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
แต่ถ้าซื้อแบบที่เขาหมักให้แล้ว เอากลับไปทำกินเองนะฮะ
คิดราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบบาทส่วนเนื้อจราเข้แดดเดียว
ขายกิโลกรัมละสองร้อยบาทโอ้โหคุณผู้ชมคนเนี่ยนะตอบรับดีมาก
เนี่ยฮะจราเข้หันสีมันก็มันก็พอได้ แต่พอเห็นหาง ไม่แต่ว่าพอ

อ๋อนี่คือเมื่อกี้เมื่อกี้นี่คือยังไม่ได้หันเหรอ
เผ็ดกันไปนะฮะอืม คือเนื้อดูเหมือนเนื้อไก่เหมือนกันนะคะ
และเมนูที่น่าสนใจอีกอย่าง

มพันเจ็ดร้อยถึงสี่พัน บาท เขาจะ
เขาจะนำจราเข้อายุไม่เกินสามปี
หนักสักสามสิบกิโลได้เนี่ย
ยาวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ
เป็นขนาดที่กำลังเอามาหันกำลังดี
เนื้อกำลังนุ่มไม่เหนียวน่ากิน

ใครที่ชมแล้วรู้สึกหิวมาเช้านี้
อยากกินขึ้นมาไปสิอ่างทอง
โทรไปถามก่อนไปจองก่อนเนี่ยเอาตัวนั้นตัวนี้
คือถ้าเกิดมันผัดเผ็ดมาแล้วเนี่ยเราพอจะกินได้อยู่เนอะ

เออแต่ถ้าเกิดมาทั้งตัวมันจะหมุนให้เราดู
มันก็จะแบบ โอ้แล้วหัวหัวก็อยู่อะ
คือจริงอย่างหมูหันเองเวลามันแผ่อยู่บนเตาแล้วอยู่ทั้งตัวแล้วหมุนอะ

คุณผู้ชมใครมีเมนูเด็ดนะส่งมาให้เราแบบนี้ก็ได้นะคะ

โลกนี้ยังมีอะไรให้เราได้เพลิดเพลิน
เป็นสุนทรีทางรสชาติแล้วก็อาหารกันอีกนะคะ